คุณผู้ชมคะเรายังตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ย่านพุทธมณฑลสายสอง
ที่มีกลุ่มผู้ชายชะกันเจ็ดคนขับรถหรูมาสามคัน
จอดที่หน้าบ้านหลังนึงแล้วก็เปิดฉากดวนปืนกันเลย
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเองเขาก็มีปืนเหมือนกันเขา
ก็ยิงตอบโต้กันไปกันมาปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ย
บาดเจ็บไปหนึ่งคนนะคะเรื่องนี้ตำรวจตามกันต่อ
มัยในช่วงโควิดสิบเก้าล่าสุดมีความคืบหน้าก็คือ
หนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่ทิ้งรถพอร์ชสีเหลืองเอาไว้
เขาออกมาไลฟ์ชี้แจงแล้วนะคะให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ต้นเรื่องก่อนเนี่ยค่ะ
บ้านของผู้ที่ถูกกราดยิงเข้าไปเนี่ยคือบ้านเสียตีหรือว่าเฮียตีนะคะ
อยู่พุทธมนตรสายสองแยกสิบเอ็ดค่ะเสียตีเนี่ยชื่อจริงก็คือ
นายธนกฤษสถิตชวาอายุสี่สิบสี่ปี เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือ
นายพิรักษ์ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอเข้าที่ไหล่ซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ทั้งหมดก็เลยพากันวิ่งขึ้นรถสองคันขับหลบหนีไป
ส่วนรถที่ทิ้งเอาไว้ดูต่างหน้าบ้านหน้าบ้านเฮียตีเนี่ย
สภาพรถก็คือพลุนค่ะกระจกด้านหลังเนี่ยมีรอยถูกยิงทะลุด้านหน้าหนึ่งรู
หลังคาด้านขวาหนึ่งรูท้ายรถอีกเก้ารูรวมทั้งหมดสิบเอ็ดรู
เราไปถามเฮียตีก่อนเฮียตีก็ให้การบอกว่า
จริงก่อนเกิดเหตุเขาได้รับโทรศัพท์จากหนึ่งในกลุ่มคนร้ายบอกว่าจะขอนัดเข้ามาเคลียร์ปัญหาที่บ้าน
ห้าทุ่มกลุ่มคนร้ายเจ็ดคนขับรถสามคันเข้ามาในซอยบ้านของเขา
จอดรถเลยบ้านของเสียตีไปประมาณห้าสิบเมตร เนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่เราทำอิมซีประกอบการเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ
หลังจากที่คนร้ายขับเข้ามาแล้วเนี่ยลักษณะการจอดรถก็คือจอดรถหันหน้าออกทางปากซอย
คือเหมือนเตรียมออกเลยค่ะพร้อมที่จะขับออกไปได้ทุกเมื่อ
กลุ่มคนร้ายพอมาถึงจอดรถปุ๊บก็โทรศัพท์มาถามว่าเสียตีอยู่บ้านหลังไหน
ลงมาเคลียร์กันหน่อยออกมาเคลียร์กันหน่อยแต่เสียตีรู้สึกมันแปลกมันแหม่ง
ให้ลูกน้องค่ะนายโจ้คนงานเนี่ยเปิดประตูออกไปพูดคุย
นายโจ้ก็เดินตามออกไปเดินออกไปดูหน้าบ้าน
จะบอกกับกลุ่มคนร้ายว่านี่นี่บ้านเฮียตีหลังนี้
ยังไม่ทันได้บอกเลยค่ะว่าบ้านหลังไหนแค่นายโจ้เดินออกไปเนี่ย
กลุ่มคนร้ายที่เดินลงมาจากรถแล้วก็เปิดฉากยิงใส่นายโจ้สองถึงสามนัดเลยค่ะ
เพราะดีนะคะยิงไม่โดนค่ะนายโจ้ก็วิ่งตาลีตาเหลือก
หนีตายกลับเข้าไปในบ้านเสียตีพอเห็นลูกน้องถูกไล่ยิงก็รู้แล้วว่าผิดปกติแน่นอน
กลับไปเอาอาวุธปืนเก้ามอมอกับปืนลูกซองมายิงใส่กลุ่มคนร้าย
เลยเกิดเป็นการดวนปืนกันกลางดึกขึ้นค่ะยิงกันสนั่นเลยนะคะ
พอสที่นำหน้าเข้ามาก็เลยถูกยิงหลายนัดแล้วก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุถูกยิง
ได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคนด้วยคนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็เลยขึ้นรถสองคันที่ขับมาเนี่ย
หนีไปแล้วก็ทิ้งพอร์ชคันนี้เอาไว้ เสี่ยตียืนยันว่าปมเหตุเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งการทำธุรกิจ
หน้ากากอนามัยช่วงโควิดค่ะคือก่อนหน้านี้เคยโดนโทรขู่เรื่องนี้มาแล้ว
พอตำรวจเอาเรื่องนี้ไปขยายผลต่อก็พบว่ารถพอร์ชคันนี้เป็นรถเช่านะคะ
เช่ามาจากย่านซอยนานาคนขับคือนายอาทิตย์ขวัญบุญหรือนายวิน
ก็คือคู่กรณีของเสียตีจริงจริงด้วยพอเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นปุ๊บ
ล่าสุดค่ะนายวินอัดคลิปโพสต์ลงเฟซบุ๊กทันที
เป็นการระบายแล้วก็ขอชี้แจงความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไปดูคลิปพร้อมๆกันค่ะ
ดีๆยิงสักกูรถพลเลย ไม่เป็นไรไอ้เศรษฐีไลฟ์สดไลฟ์ไปไลฟ์ตอนมึงยิงเสร็จแล้วแจรถอยู่นี่ไอ้ พยายามฆ่าสองล้านมึงยิงกูคนเจ็บหกคน
เดี๋ยวเจอกันครับ ผมเนี่ยนะครับมีชายฉกรรจ์สิบเอ็ดคนไปยิงถล่ม
บ้าหรือเปล่าครับ ผมถามจริงๆครับ เขียนไปได้ยังไงครับ
คือผมเนี่ยถอยรถเข้าไปผมโทรคุยกับเขาครับ
แล้วเขาก็ยิงผมครับรถผมเป็นรูคนผมบาดเจ็บนอนอยู่โรงพยาบาล
เมื่อคืนนี้ไอซียู แล้วผมเนี่ยนะครับจะไปถล่มเขา
ผมมีพยานเป็นโซเชียลเลยครับเมื่อวานนี้ใครดูไลฟ์สดทันบ้างฮะ
เขาไล่สุดเลยครับเขายิงออกไปสามสี่นัดห้านัดเขายิงโดนโดนโดนครับ
แล้วพวกผมเนี่ยนะครับมาตกกระเป๋าดินปืนที่ผมเลย
ตอนนี้ครับ ผมไม่กล้าออกจากที่นี่เลยครับ ผมกลัวครับ ผมพูดตรงครับ
อยู่ดีผมขับรถไปผมโดนยิงอาวุธปืนพกผมก็ไม่มี
พี่ตำรวจครับ สอนอหลักสองครับ หรือสอนอไหนก็ได้ครับ
ช่วยผมทีครับ ผมได้รับความไม่ยุติธรรมครับ
อืมแล้ววันนี้นะคะในวินก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าตอนนี้ไม่กล้าออกไปไหนเพราะกลัว
ขอเก็บตัวอยู่ในเซฟเฮาวส์เพื่อความปลอดภัย
ตัวเองอายุยี่สิบสี่ตอนนี้พ่อแม่เป็นห่วงมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถามจริงๆครับ เขียนไปได้ยังไงครับ ตอนนั้นเนี่ยเรามีการยิงตอบโต้หรือยิงไปก่อนไหม
ในบ้าน ผมไม่มีปืน ยืนยันวันนั้นไม่ได้เอาเอาอาวุธปืนไป ผมไม่มีปืน
ผมจะไปพกปืนได้ไงอายุผมก็ไม่ถึงผมทำธุรกิจ ผมไม่ใช่มาเฟียนะพี่
ส่วนคนที่ไปเนี่ย อย่างพี่เม่นที่โดนยิงเนี่ยครับอภิรักษ์คลังแสง
นั่นคือคนสนิทผม อย่างคนที่ขับรถเอลพานั่นคือผอผู้อำนวยการบริษัทผม
ส่วนคนที่อยู่ในรถด้วยเนี่ยน้องอายุยี่สิบสองปีสองคน
เป็นน้องที่ขับรถขนส่งและน้องเนี่ยเขาเรียกว่ามามาเพื่อแนะนำตัวให้รู้จัก
เพราะว่าน้องเป็นคนขนส่งประจำบริษัทอย่างคนที่ไปด้วยเนี่ยครับ
มีแต่พนักงานบริษัททั้งนั้นเลยผมจะเอาการ์ดเอาอะไรไป
ผมต้องเอาคนพวกนี้ไปเลยครับเอาจริงๆนะผมขวัญเสีย
แล้วก็พ่อแม่ผมก็ไม่สบายใจพี่น้องผมก็ไม่สบายใจ
ใครใครก็ไม่สบายใจทั้งนั้นพี่ครับพอเขายิงผมเสร็จเนี่ย
ผมวิ่งลงรถไปแล้วเนี่ยเขาไลฟ์สดว่าเขายิงโดนเต็มเต็มสองนัดสามนัด
ซึ่งผม save ไม่ทันแต่ผม capture ทันครับ อืม คือ แล้วเขาไลฟ์สดแบบเยาะเย้ยครับ
คิดว่าผมตายแล้วพี่ครับเด็กคนหนึ่งอยู่ในรถสปอร์ต
ยิงสามสิบกว่านัดพี่ครับผมไม่มีอาวุธสู้ผมไม่มีทางสู้
ส่วนรถสปอร์ตคันนี้นะคะรถปอเช่เนี่ยค่ะเมื่อคืนนี้มีเจ้าของเขาแสดงตัวแล้วนะคะ
เข้าพบตำรวจแล้วเจ้าของรถคือนางสาวชนทิชาชัยชิตหรือน้องเตยอดีตดารานักแสดงนะคะ
ก็ให้ข้อมูลคร่าวว่าในวินเนี่ยขอเช่ารถคันนี้ผ่านในหน้าอีกทีหนึ่ง
ราคาค่าเช่ารถก็คือวันละสองหมื่นบาทพอมาเห็นข่าวก็เอ๊ะรถตัวเองนี่นะ
ก็เลยไปแสดงตัวกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเธอคือเจ้าของรถนะ
แต่ตัวคนที่ขับรถไปแล้วก็ไปก่อเหตุอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเพราะว่ามาเช่ารถเธออีกทีหนึ่ง
ค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์เรื่องราวจากทั้งสองฝั่งก็เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วค่ะ
ที่จะเอามาพิจารณาตรวจสอบดูว่าเรื่องราวไหนคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ